ไปดูเรื่องราวแปลกของเจ้าน้องเหมียวหน่อย
ฉันเชื่อว่าหลายคนที่เป็นแฟนตลอดข่าวเนี่ยเป็นธาตุแมว
แต่ว่าคุณขาวันนี้จะพาไปดูแมวแปลก
แมวแปลกตัวนี้มันแปลกเพราะว่ามันมีเหมือนดิฉันเลย

คุณเดี๋ยวคุณมีสองหูกับสองเขา
แมวตัวนี้มันเป็นแมวที่มีสี่หู

มันมีสี่หูจริงมันแปลกอย่างนี้ได้ยังไง
แล้วมันคือตัวไหนติดตามกันเลยกับช่วง
แปลกแหวกเอ๊ะ
ตลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแหวกเอ๊ะ

มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมจูด้งครับ
และตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับ
นี่ผมจะมาตามหาน้องแมวตัวหนึ่งครับ
ที่ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นแมวแปล
กแหวกเอ๊ะมากแต่ว่าจะแปลกยังไงเอ๊ะต้อง
ไปตามหาครับ เมียวเมียวเมียวเมียวเมียวเมียวเมียว

เดี๋ยวขึ้นหัว ไม่ใช่ตัวนี้ครับ จ๊ะเอ๋แหม

เหมือนเบาะแสของเราจะอยู่ที่นี่นะครับ

นี่ครับคุณผู้ชมครับเจอแล้วแมวแปลก

ขอดูหน่อยได้ไหมฮะ อ่า อยู่ข้างในยังเห็นไม่ชัด ได้ค่ะ

ดี๋ยวพี่อังจะเปิดแมวให้เราดูครับว่าน้อง

พี่ยามครับ น้องแมวตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ

เห็นเขาบอกว่าน้องแมวที่นี่มีความแปลก

ตอนที่น้องเขาคลอดออกมาฮะ
เห็นเลยไหมครับว่าน้องเขาเนี่ยมีหูสี่หู

แล้วน้องเนี่ยมีลักษณะนิสัยแตกต่างจากแมวทั่วไปไหมฮะ?
เขาจะกินเหมือนเหมือนคนเลยค่ะเขาไม่กินอาหารแมวค่ะ

ใช่เขาจะกินแต่พวกปลาพวกไก่ไม่กินไม่กินอาหารแมว
อย่างเวลาน้องเขามีสี่หูแบบนี้ฮะพี่อ่ำได้มีการพาน้องเขาไปพบแพทย์ไหมครับว่าเอ๊ะถามว่าลักษณะแบบนี้จะ
เคียงอะไรหรือเปล่าอะไร พาไปค่ะแล้วแพทย์บอกว่าปกติทุกอย่างค่ะ อยู่ที่พันธุกรรมของของน้องที่เป็นแบบนี้เอง
แมวที่มีลักษณะสี่หูแบบนี้ครับก็เป็นความผิดปกตินะครับ
แต่จริงๆมันเกิดจากยีนกรรมพันธุ์ที่มันมีการกลายพันธุ์ขึ้นมาครับ
แต่ที่งอกเพิ่มมาก็ไม่ได้ส่งผลต่อร่างกายอะไร
แมวสี่หูแบบนี้ในโลกนี้ก็ยังมีอยู่ครับ
นี่ก็มีสี่หูเหมือนกันแต่ว่าเป็นหูที่งอกออกมาด้านหน้าหูหลักๆของเขา
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ออสเตรเลียครับอันนี้เป็นแมวจรเหมือนกัน

แต่ตัวที่เจอในเมืองไทยนี่เป็นแมวที่งอกด้านหลังเรายังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
นี่แหละครับเรื่องราวความแปลกของน้องเจ้าคุณ
แมวสี่หูแห่งจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งเจ้าของเขาก็มีความเชื่อต่างเกี่ยวกับแมวลักษณะพิเศษตัวนี้ด้วย
และตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เอครับ เจ้าของแมวอีกหนึ่งคนที่จะมาเล่าเรื่องราวบางอย่างครับ
พี่เอครับถามแบบนี้ว่าพี่เอมีความเชื่อเกี่ยวกับน้องแมวสีหูอย่างไรบ้างครับ
อดีตชาติเคยเป็นพระอินทร์ครับแต่ทำความผิดก็เลยถูกสาปลงมาเป็นแมวสี่หูครับ
นี่คือความเชื่อที่พี่เอเขามีนะครับ
พี่เอเคยได้รับโชคอะไรบ้างให้ฟัง

เฮ้ยเกือบทุกงวดเลยนะครับแล้วเวลาน้องเขาให้เขาให้ยังไงฮะ
ก็บางทีก็ให้จับเศษกระดาษอะครับ ให้ดมให้ดมกลิ่นประมาณนี้ครับ
แบบนี้แล้ว ผมก็คงต้องลองบ้างแล้วนะครับ
ได้น้องเจ้าคุณมาจับให้ไม่แน่นะฮะเราจะได้โชคก็ได้นะครับคุณผู้ชม
เอาล่ะครับไม่รู้ว่างวดนี้จะได้จะโดนหรือเปล่า
ก็ขึ้นอยู่กับดวงและความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ

แมวแปลกสี่หูมีตัวเดียวในประเทศไทย
ซึ่งเกิดจากความผิดปกติของพันธุกรรม
แต่กลายเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นน่ารักแตกต่างจากแมวตัวอื่นครับ
และนี่ก็คือความแปลกของน้องแมวตัวนี้นะครับ
บอกได้เลยว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอน
สำหรับครั้งหน้าผมจูด้งแล้วแปลกแหวกเอ๊ะ
จะพาไปแปลกที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามครับ
วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ